กันแล้วดังนั้นมากองกันรวมกันตรงนี้เลย
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะไปกินข้าวที่ร้านเสียวหลัง
ฟังชื่ออาจจะดูแปลกนิดนึงนะคุณชนะคุณใบตองนะ
แต่บอกเลยว่าเมนูร้านนี้ไม่ธรรมดานะคะ
อาจจะชื่อธรรมดากะเพราไก่ไก่กระเทียมแบบนี้

ถ้าอย่างนั้นแล้วไม่ต้องรอช้าไปพร้อมกันเลยในช่วงตลอดกินตลอดกิน
ทำไม่ทันแล้วไม่ไหวด้วยมี
ของร้านเสียวหลัง สมัยก่อนขายอยู่ข้างนอก
เขาเข็นรถล้มทับลงไปนอนเลยเขาก็ไม่พูดว่าอะไร

บอกว่าทำไมเข็นรถเร็วนะคนนั่งกินข้าวนะ
ต้องระวังหน่อยนะอีกอาทิตย์หนึ่ง
เขาก็มาตั้งชื่อให้ตั้งชื่อร้านเสียวหลัง
เยอะเลยราดหน้าผัดซีอิ๊ว

ไข่เจียวหมูสับมีทุกอย่าง
และคณะราดข้าว
ทำไม่ทันแล้วไม่ไหวด้วย
คนหนึ่งสั่งคณะรัดข้าวอีกคนสั่งผัดซีอิ๊ว
มีกะเพราไก่ กระเทียมไก่
โอ้ยหนึ่ง
มาตอนเย็นก็เช้าก็ขายไงแค่นั้นแหละ

แต่ซีอิ๊วดำไม่ใส่ที่นี่ไม่ใส่ซีอิ๊วดำ
ต้องไฟแรงมันถึงจะนั่นไง
ที่จะลวนไก่อะไรอย่างนี้มันต้องไฟแรง
เขาผัดยังไงแล้วเขาก็ผัดอยู่อย่างนั้น
คนที่ทานข้าวเขาบอกว่าทำไมเฮียไม่ลดล่ะ
ผมไม่ลดหรอกผมจะขายอยู่อย่างนี้
เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงที่สามชั่วโมง
ก็ยังไม่ไปเขาบอกผมจะคอยอยู่อย่างนี้
ก็คุ้มอะขายวันแปดสิบบางทีก็เจ็ดสิบ
ได้บางทีก็สองหมื่นบางทีก็หมื่นแปดอะไรอย่างนี้
โมงเช้าขายไปเรื่อยๆหมดก็เลิก
มีแต่ติว่าอุ้ยเนี่ยเต็มจานแล้วจะกินหมดเหรอ
เต็มสิบเลยค่ะ อิ่มมาก เยอะมากคือกินไม่หมดเลย
คือมันไก่อะค่ะมันนุ่มดีค่ะใช่ไม่เหมือนที่อื่น
รสชาติอร่อย มันกลมกล่อมอะพี่ แล้วมันก็ได้เยอะด้วย
สิ่งที่ชอบก็เป็นข้าวกะเพราไก่ค่ะมันได้จานเยอะแล้ว
อิ่มทั้งเช้ากลางวันเย็นเลยอร่อยมากค่ะ
ยอดเยี่ยมที่สุด อิ่มสุดๆเลยค่ะ

ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็ต้องบอกว่าเยอะเกินปุย
แต่ว่าจานใหญ่ล้นพูนชามแล้วก็ต้องบอก
ไก่เขาชิ้นแบบอย่างนี้แน่นแล้วไก่มีความฉ่ำนุ่มด้วย
แต่เล่าที่มาของร้านเสียวหลังก่อนว่าทำไมชื่อนี้
คือสมัยก่อนยังไม่เป็นตึกแถวเขาขายแบบริมทาง
แล้วคนกินต้องนั่งหันหน้าเข้ากำแพง
แล้วรถเข็นผักเข็นดอกไม้ตรงปากคลองตลาดก็เข็นผ่านไปผ่านมา
คนกินก็แบบระแวงหลังไปด้วย
เป็นที่มาคำว่า เสียวหลัง
นะคะก็ใครอยากไปอยู่ที่ปากคลองตลาดเนอะ
ราคาจับต้องได้สี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองมี โอกาสต้องไปกันเลยนะจ๊ะ จ้า